มาดูเรื่องของหมอกระต่ายกันหน่อยนะคะ
คือเรื่องนี้หลังจากที่เป็นข่าวมาสังคมก็ให้ความสนใจ
แล้วมันก็มีประเด็นดราม่าตามมาเยอะหลายประเด็นเหมือนกัน
ทั้งเรื่องของการบวชเองแล้วก็เรื่องของการที่ผู้ก่อเหตุหมู่เอิร์ทเนี่ย
ไปตรวจตาแล้วตอนนั้นเป็นเวรของหมอกระต่ายพอดี
รวมถึงเรื่องของเส้นทางม้าลายตรงนี้ค่ะ
ว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยมีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงยังไง

ดังนั้นเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นประเด็นใหญ่ในสังคม

หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยไปดูย้อนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

ทางสิบตำรวจตรีนรวิทย์หรือว่าหมู่เอิร์ท

คุณพ่อก็คือร้อยตำรวจตรีนิคมบัวดกนะคะ
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสนปทุมวันเนี่ย
ก็ได้ทำการปลงผมเข้าพิธีบวชเนร
ที่วัดปริวาสราชสงครามแถวพระรามสามค่ะ
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับหมอกระต่ายนะคะ
ทีนี้หลังจากที่บวชแล้วเนี่ยนะคะ
ทางเนรนรวิทย์แล้วก็พระนิคมคุณพ่อ

วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร
เพื่อที่จะร่วมงานศพของหมอกระต่าย
เมื่อวานนี้สวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนที่๒
แล้วพระทั้งสองรูปเนี่ยนะคะก็ได้ยืนไว้อาลัย
เคารพศพหมอกระต่ายนะคะ
ทีนี้นักข่าว

ผู้บังคับการกองบังคับการอารักษา
และควบคุมฝูงชนกองบัญชาการ
ในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชา

คำถามสำคัญที่หลายคนอยากรู้
อยากรู้ว่าเอ๊ะระหว่างที่หมู่เอิร์ทเนี่ยมีคดีความสามารถที่จะบวชได้ไหม
เรื่องนี้ค่ะผู้บังคับบัญชาบอกว่า
ตำรวจตรีนรวิทย์ได้มีการยื่นเอกสารขอลาบวช

ซึ่งทางเจ้าตัวตัดสินใจว่าจะไปบวชเอง
แล้วก็มีการขออนุญาตลาไปกับพ่อ
ส่วนการบวชในขณะที่มีคดีความทำได้ไหม
เดี๋ยวลองฟังจากผู้บังคับบัญชานะคะ
ก็แจ้งแสดงความจำนงด้วยตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า
จะขออนุญาตไปบรรพชาเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตาย
ที่เขาจะห้ามบวชก็เป็นกรณีหนีหมายจับอะไรอย่างนี้
แต่นี่เขามามอบตัวแล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยว ผม
คงต้องถามทางวัดนะผมจะยืนยันไว้ก็ได้
ว่าที่เรื่องของการที่หมู่เอิร์ทบวช
หลายคนตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกต
เพราะถ้าผู้ชายคนหนึ่งจะบวชบวชเป็นพระนะฮะ
ต้องมีการไปตรวจสอบประวัติอาทยากรรมห้ามต้องโทษห้างถูกดำเนินคดี
ถ้าเกิดอยู่ระหว่างการถูกดำเนินคดีจะไม่สามารถบวชได้
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนรับรู้มา
แต่ในกรณีนี้เนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่า
ทางด้านของหมู่เอิร์ทบวชเนรนะครับบวชหน้าไฟ
เพราะยังไม่ได้มีการอุปสมบทเป็นพระพิสุขสงฆ์นะครับ
หลวงพี่น้ำฝนท่านเจ้าอาวาสวัดไผลล้อมที่นครปฐมท่านบอกว่า
ในกรณีแบบนี้ก็มีเยอะเหมือนกันคน
คนหนึ่งบวชเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต

ส่วนเรื่องที่หมู่เอิร์ทมีคดีความ
อันนี้ว่าไปตามคดีความกระบวนการของกฎหมาย
ก่อนหน้านี้เนี่ยพระนรวิทย์ตอนนี้ต้องเรียกว่าพระก่อน

มีการขออนุญาตผู้บังคับบัญชาเพื่อลาบวชแล้วล่ะ
แต่ว่าส่วนระยะเวลาการบวชขึ้นอยู่กับพระที่บวชเอง
ซึ่งตอนนี้เรารับทราบแล้วว่าเขายังไม่ได้มีกำหนดศึก
อย่างเป็นทางการว่าจะศึกวันไหน
แต่ว่าในกรณีนี้กฎของมหาเทราสมาคมไม่ได้ห้าม
เพราะทางด้านของผู้ก่อเหตุมาบวชไม่ได้เป็นการหนีคดี
มันเป็นคดีอุบัติเหตุจนจิตตกก็เลยขอลาบวชอันนี้ได้
ส่วนขั้นตอนของการบวชต้องมีการขออนุญาตจากพุทธศาสนาแห่งชาติ
ตรวจสอบประวัติอาทยากรรมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ผลโควิดถ้าทุกอย่างผ่านก็สามารถที่จะดำเนินการบวชได้
อันนี้คือสิ่งที่หลวงพี่น้ำฝนให้ข้อมูล
ทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยที่คุณทัศนัยบอก
หลวงพี่น้ำฝนมีการพูดถึงกฎมหาเถรสมาคมถูกไหมคะคุณ ผู้ชมครับ
ดังนั้นที่ฉันอยากให้คุณผู้ชมดูตรงนี้หน่อย
ดูกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ สิบแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นอยู่หน้าจอเนี้ยค่ะ
อันนี้เนี่ยทั้งหมดเจ็ดข้อที่อยู่หน้าจอเนี่ยนะคะ
เป็นคุณลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะขอบรรพชาอุปสมบท

ข้อนี้จะบวชไม่ได้
คือคนที่ทำผิดหลบหนีอาญาแผ่นดิน
ทางหมู่เอิร์ทไม่ได้หลบหนี

คนที่ต้องโทษในคดีอาญา
คนที่เคยถูกตัดสินจำคุกโดยฐานะเป็นผู้ร้ายในสังคมเป็นผู้ร้ายสำคัญ
คนที่ถูกห้ามอุปสมบทเด็ดขาดทางพระศาสนาแล้ว
ก็หกคนที่มีโรคติดต่อเป็นที่น่ารังเกียจและเจ็ด
คนที่มีอวัยวะพิการจนไม่สามารถปฏิบัติกิจพระศาสนาได้
อันนี้คือเจ็ดข้อที่ทางกฎมหาเถระสมาคมฉบับที่สิบแปดเนี่ยมีการระบุเอาไว้
ต่อเนื่องเลยมีข้อมูลจากทางด้านของโฆษกนะโฆษกพศหรือว่าโฆษกสำนักพุทธนายสิทธามูลหงษ์นะฮะ
บอกว่าในกรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพิจารณาตามพระธรรมวินัยแล้วเนี่ย
ต้องถือว่าหมู่เอิร์ทไม่สามารถเข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทเป็นพระได้
เพราะเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาและคดีนี้ยังไม่สิ้นสุด
ซึ่งทางสำนักพุทธได้แจ้งให้เจ้าคณะปกครองในพื้นที่ไปทำความเข้าใจกับพระอุปชาแล้ว
ส่วนจะต้องศึกหรือไม่นั้นต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของวัดอีกทีหนึ่ง
ว่าจะต้องศึกในวันนี้หรือไม่อย่างไร
แต่ต้องบอกแบบนี้เบื้องต้นว่าการบวชของหมู่เอิร์ทนั้นเป็นการบวชเนร
เป็นการบวชเนรเหมือนการบวชหน้าไฟ
นะฮะเพราะว่าการห่ม จีวรห่มสบงจีวรเนี่ยก็เป็นลักษณะของการห่มแบบแบบเนร
ไม่ได้มีผ้าพาดหรือว่าสังคติผ้าที่ที่บ่าเหมือนพระสงฆ์ที่บวชแบบอุปชาทั่วไป
ทีนี้ประเด็นนี้เนี่ยคุณผู้ชมได้ฟังจากหลายฝ่ายนะ
เราก็ต้องมาดูว่าสรุปแล้วคือจะยังไงต่อ
เพราะเอาจริงสำหรับพระที่มีการบวชให้เนี่ยนะคะ
พระท่านก็บอกว่ามีการหารือกับเจ้าอาวาสวัดปริวาสราชสงคราม
พิจารณาถึงประเด็นดราม่าเพราะต้องยอมรับแหละ
ว่าหลังจากที่มีภาพออกไปภาพนี้ค่ะก็กลายเป็นประเด็นดราม่า

ก็ทางด้านพระครูสถิตบุญยวัฒน์เนี่ยนะคะบอกว่าจะให้ศึกเย็นนี้
ซึ่งทางเนรเอิร์ทเองก็ยินดีที่จะศึกเย็นนี้
แต่ก็จะมีการนุ่งขาวถือศิลป์ต่อ
ส่วนพระพ่อเนี่ยก็จะบวชให้สามวัน
อันนี้คือล่าสุดที่มีการสอบถามจากพระครูสถิตบุญยวัฒน์มานะคะ
นี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวชนี่แหละ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูความคืบหน้าเย็นนี้ด้วย

ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปถามคุณพ่อของหมอกระต่าย
นายแพทย์อนิรุธสุภวัฒน์จริยากุลเนี่ยนะคะ
คุณพ่อบอกกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าตามที่ทางสิบตำรวจตรีนรวิทย์หรือว่าหมู่เอิร์ท
บอกว่าอยากจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้

คุณพ่อก็บอกว่าขออนุโมทนาบุญด้วย
แต่คุณพ่อก็ขอให้แยกกันคนละส่วนคนละพิธีกัน
เดี๋ยวฟังที่คุณพ่อพูดหน่อยละกันค่ะ
ผมก็ขอขอบคุณในน้ำใจของเขา
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นงานของเราเอง

นะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาบวช ผมก็ขออนุโมทนาด้วย
แต่คง ก็ขอให้ทำส่วนตัวเองผมก็ทำส่วนตัวของผมนะ
ถ้าเขาอยากจะมาร่วมงานในวันเผาด้วย อะไรอย่างนี้ อืม
ก็คงร่วมในฐานะแขกได้

อยากให้มาในฐานะแขกร่วมงานมากกว่านะคะ
ทีนี้หลังจากที่เสร็จพิธีสวดพระอภิษฐรรม
แล้วก็พิธีทางศาสนาคริสต์เรียบร้อยแล้ว
แขกในงานก็ทยอยเดินทางกลับค่ะคุณผู้ชม
ญาติญาติแล้วก็เพื่อนสนิทเนี่ยนะคะ
ก็ได้นำเค้กเป็นเค้กลูกชุบจุดเทียนเดินเข้าไปที่สารา
เพื่อนำเค้กไปวางหน้าโรงศพของหมอกระต่าย
เพราะว่าเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
เป็นวันคล้ายวันเกิดของหมอกระต่าย
นี่ค่ะคือภาพตอนที่เอาเค้กลูกชุบไปวางนะคะ
ในงานเนี่ยมีญาติมีเพื่อนสนิทเนี่ยอยู่ร่วมงานเมื่อคืนนี้นะคะครับ
ทีนี้เนี่ยเราเราต่อเนื่องกันกับเรื่องของกรณีการบวชของเนรเอิร์ธนะฮะ
มันก็มีทางข้อกฎหมายซึ่งเราเองก็ต้องไปถามทนายความ
ว่าจริงแล้วข้อกฎหมายถ้าเกิดว่าบุคคลบุคคลนึง
อยู่ระหว่างการดำเนินคดีและเป็นคดีอาญาด้วย

มันมีข้ออ้างต่างในกระบวนการของกฎหมาย

ไปฟังทางด้านของทนายเดชาอธิบายเรื่องนี้เอาไว้ครับ
เป็นผู้ต้องหาแล้วรับทราบข้อเก่าหาแล้วสามารถบวชได้ไหมคะ
ก็ไม่มีกฎหมายอะไรห้ามนะฮะ
เท่าที่ทราบเมื่อกี้นี้ผมก็ได้รับรายงานจากตำรวจ คนหนึ่งนะ
ที่เขาได้คุยกับสองพ่อลูกที่โรงพักบางเขนเมื่อวาน
ที่เขามางานศพงานอะไรอย่างนี้
ก็ปรากฏว่าเขาไม่ได้บวชพระนะฮะนะครับ
สังคมไปเข้าใจผิดเขาบวชเนร นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นเขาบวชเนรเนี่ยมันไม่มีข้อห้ามอะไรเลยนะครับ

แล้วเขาก็เป็นแค่ผู้ต้องหานะครับ
ไม่ใช่เป็นจำเลยในคดีฆ่าคดีข่มขืนหรืออะไรต่าง
แล้วก็เป็นการบวชบวชเนรรู้สึกจะศีลแค่สิบข้อนะนะครับ
แล้วก็พรุ่งนี้รู้สึกจะมีการฌาปนกิจใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับ ค่ะ
แล้วก็สองพ่อลูกนี่ก็ก็น่าจะสึกแล้ว
ก็น่าจะศึกหลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจศพแหละ

แตกต่างจากการบวชพระที่ถือศีลเป็นร้อยข้อเลยไหม

ก็เราทราบแล้วว่าเจ้าของณตอนนี้ชื่อจะเป็นเจ้าของบุคคลคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นเจ้าของเดิมคือคุณภัยทูลอยู่ที่เชียงราย
ที่ขายทอดทอดมาแล้วก็มีการโอนลอยมาเมื่อสามปีที่แล้ว
แต่ยังไม่มีการเปลี่ยนชื่อจากผู้ครอบครองในคนแรก

มีใบโอนลอยกันมามีการมอบฉันทะในการโอนลอย
ดังนั้นเนี่ยลักษณะนี้มันเข้าข่าย
ยังคงเป็นรถผีที่เหมือนกับการรับจำนำมา
เพราะยังไม่ได้มีการโอนกรรมสิทธิ์เป็นผู้ครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
จริงคุณทัศนัยถ้าเกิดว่ามันเป็นรถที่มีมูลค่า

ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่ซื้อรถแพงเนี่ย
ทุกคนก็ต้องอยากได้เป็นเจ้าของเป็นชื่อตัวเองครอบครอง

เป็นชื่อคนอื่นนี่แบบปีแบบนี้เลยเหรอ?
ภาษีก็ไม่จ่ายประกันก็ไม่มี

แล้วมันก็ผิดหลายข้อกฎหมายจราจรด้วยเหมือนกัน

ผี เออคือไม่มีตัวตนไง
ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยแต่
ส่วนใหญ่ก็จะมักจะใช้กับพวกโจร

พวกคนสีเทาๆหรือคนมีสี

สมมุติลดราคาสี่แสนก็ซื้อสักแสนเดียว
นะแล้วตัวเองเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นคนมีสีเนี่ย

อันนี้ผมถามมาจากตำรวจด้วยแล้วก็ถามถามจากเต็นต์แล้วก็ไฟแนนซ์ด้วย
เพราะผมทำงานด้านนี้มานานทำจนเป็นเรื่องปกติในวงการคนมีสี
เท่ากับว่าอย่างนี้เนี่ยยังไงก็คือผิดกฎหมายเต็ม
มันมันผิดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะกฎหมายเนี่ยมันบังคับใช้กับทุกคน

ตัวบทกฎหมายที่ออกมาเนี่ยบังคับใช้กับทุกคน
ไม่ได้ยกเว้นตำรวจนะแต่ก็มีตำรวจบางคนทหารบางคน
ข้าราชการบางคนนะครับเนี่ยก็ซื้อรถผีมาใช้
รถจำนำบ่อนหนีไฟแนนซ์เนี่ยเยอะแยะเลย
อีกหนึ่งเรื่องที่มีการพูดถึงในโซเชียล

แล้วจริงในวันนั้นเป็นการเข้าเวรของคุณหมอกระต่ายด้วย

เป็นหมอเวรในขณะนั้นพอดีหรือเปล่าหรืออย่างไร
ได้เจอคุณหมอกระต่ายในวันนั้นนะครับ
เขามีอาการตาพร่ามัวไปตรวจตาเนี่ยอ้างแบบนี้

มันสามารถนำไปใช้ในชั้นศาลยังไง
ซึ่งทางด้านของการที่อยู่ในความผิด

ความผิดมันอาจจะหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป

มีการตาผ้ามวลแล้วคดีความมันจะบรรเทาโทษลงมาหรือเปล่า
หรือรับโทษมันจะมีข้อหาเบาลงหรือไม่อย่างไร

ผลแล้วครับเพราะว่านะครับยิ่งถ้าตาพร่ามัวก็ยิ่งประมาทเลยครับถ้าตาตาพร่ามัวตาไม่ดี
ตาผิดปกติแล้วจะมาขับรถจักรยานยนต์ได้ยังไงล่ะนะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้มีผลอะไรเลยนะฮะยิ่งยิ่งยิ่งประมาทมากกว่าเดิม นะถ้ากับว่าเหมือนกับเป็นคนที่มี

ไม่มีผลดีอะไรครับ

จริงแล้วเนี่ยเนรเอิร์ท
เขาเป็นคนไข้ของหมอกระต่าย

คุณทัศนัยคุณผู้ชมคะเรื่องนี้จริงต้องไปไล่เลียงเหตุการณ์นะ
เพราะว่านักข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปถามเรื่องนี้
กับทางด้านโคศกโรงพยาบาลตำรวจเลยค่ะ
พลตำรวจตรีนายแพทย์บุญยรัฐภุกเวศ
ซึ่งถามเลยว่ากรณีนี้
ที่มีข่าวของสิบตำรวจตรีนรวิทย์ว่าเป็นคนไข้ของหมอกระต่าย
สรุปคือยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องฟังเรื่องนี้
รวมถึงภาพนี้ที่มีการแชร์ในโลกโซเชียล

คุณผู้ชมอาจจะเห็นเขียนว่าเด็กชายถูกไหม

ใช่คือเป็นข้อมูลที่อาจจะยังไม่ได้มีการอัปเดต

แต่มีลงวันที่วันนัดเอาไว้คือ ยี่สิบสี่ มกราคม

เรื่องนี้ค่ะไปสอบถามทางโฆษกโรงพยาบาลตำรวจ

ว่าสิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ยนะคะ
จากการตรวจสอบเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ
เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม

เพราะรถชนตอนประมาณบ่ายสามโมงสิบนาที

ตอนมาถึงเนี่ยนะคะแน่นอนเขาก็มีแผลด้วยแหละ

ให้แพทย์ฉุกเฉินช่วยดูแลทั้งเรื่องของแผล
แล้วเขาก็บอกว่าเขามีอาการตาแดงเคืองตาตามัว
ทีนี้ทางทีมแพทย์เนี่ยก็มีการประสานกับแพทย์เวรจักษุแพทย์
ซึ่งแพทย์เวรจักษุแพทย์ณตอนนั้น
ก็คือเป็นเวรของหมอกระต่าย

ถ้ามีเหตุอะไรเร่งด่วนเจ้าหน้าที่ก็จะโทรตาม
หมอเวรได้รับสายก็จะมาตรวจ
แต่ทีนี้พยายามโทรหาหมอกระต่าย

ทำยังไงล่ะหมอที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
เขาก็เลยต้องจ่ายยาเป็นยาหยอดตามาก่อน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็นัดว่า
ถ้าเกิดว่าคุณยังมีอาการอยู่หยอดตาแล้วไม่ดีขึ้น
วันจันนี้จันทร์ที่ยี่สิบสี่มกราเนี่ยคุณมาหาหมอใหม่นะ
แต่ไม่ได้ระบุว่าหมอจักษุแพทย์หรือว่าหมอตาเฉพาะทางเนี่ย

ซึ่งณตอนนั้นที่ทางสิบตำรวจตรีนรวิทย์ไปหา

ไม่มีใครรู้เรื่องหมอกระต่ายเลย ครับ

ดังนั้นสิ่งที่โซเชียลไปแชร์ว่า

เป็นคนไข้ของหมอกระต่าย

เพราะว่าหมอกระต่ายยังไม่ได้เป็นหมอที่
จะต้องดูแลรักษาสิบตำรวจตรีนรวิทย์

เป็นหมอออนคอลในวันที่เกิดเหตุ
แต่ก็ไม่ได้มารักษาอยู่ดี
แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติสิบตำรวจตีนรวิทย์
ไปตรวจตาในวันนั้นจากเหตุการณ์อื่นก็ดี
อาจจะไปเจอคุณหมอกระต่ายก็ได้ถูกไหม
ถูกต้องแต่เดาได้ว่า

สิบตำรวจตรีนรวิทย์ก็คงจะไม่ไปตรวจอยู่ดี
ฟังเรื่องนี้ที่โฆษกโรงพยาบาลตำรวจชี้แจงค่ะ
อยู่ห้องฉุกเฉินก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ไม่ได้อ้างอิงอะไรกับหมอกระต่ายเลยคือไม่มีใครรู้เรื่องอะไรพวกนี้เลย คือหมายความว่ามันแจ็คพอตพอดีเลย อ๋อเอ๊ะนะคะ อืม ก็ชี้แจงหลายๆข้อสงสัยที่มันเกิดขึ้น
นะฮะคุณผู้ชมพาไปดูบรรยากาศเมื่อคืนนี้
จุดทางม้าลายที่เป็นจุดประสบอุบัติเหตุ
แน่นอนเมื่อคืนเป็นวันเกิดของคุณหมอกระต่าย
มีบรรดาเพื่อนหรือคนที่ไม่ใช่เพื่อนแต่เห็นจากข่าว
เอาช่อดอกไม้ไปวางจุดที่ประสบเหตุ
เพื่อเป็นการไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิต

นี่ยกมือไหว้ก็มี
ที่เห็นนี่คือเพื่อนของคุณหมอกระต่ายนะครับ
เอาดอกไม้ไปวางไว้อะไรให้กับหมอกระต่าย
จากสู่แพทย์อนาคตไกลที่ต้องมาจบชีวิตกับเหตุการณ์อุบัติเหตุ
มันเกิดขึ้นจากความประมาทของคนคนหนึ่ง

ใช่ค่ะแล้วก็ทั้งสองฝั่งถนนเลยนะคุณผู้ชม
ที่บริเวณโคนต้นไม้มีช่อดอกไม้

เอาไปวางไว้ตรงพุ่มไม้จุดใกล้กับทางมาลายที่

แล้วก็โวยพรให้ไปสู่พบภูมิที่ดี

แต่ว่าคุณหมอกระต่ายไม่ได้อยู่แล้วนะครับ

จุดที่เกิดเหตุก็มีเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงคุณผู้ชม
มีการไปทำเส้นนวลขึ้นมาเหมือนเป็นจุดชะลอความเร็ว
ช่วงก่อนถึงทางม้าลายหน้าสถาบันโรคไตภูมิราชนคริน
เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุ
ในจุดเดียวกันกับจุดที่ประสบเหตุของหมอกระต่าย
มีการตีเส้นเป็นประหนาสีขาวเลย
ขนาดข้างกับเส้นแบ่งช่องจราจรทั้งสามช่อง

สมมุติว่าถ้าเกิดขับไปก่อนถึงมันจะมีความกระเด้งกึ๊ก

คล้ายอย่างนั้นเล็กเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือน
แล้วก็ชะลอความเร็วก่อนถึงเรื่องของ ทางมาลาย
ก็เป็นสัญญาณเตือนให้รถนั้นถ้าเกิดจะไปถึงตรงนี้
ทั้งฝั่งขาเข้าขาออกต้องชะลอความเร็ว
หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดอุบัติเหตุ
ในการที่จะไปชนคนข้ามทางม้าลายในอนาคต
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดมันคือจิตสำนึกของคนขับรถ

นี่แหละมันคือสิ่งที่สังคมไทยก็เรียกร้องว่า
เมื่อไหร่ทางม้าลายจะกลายเป็นจุดที่ปลอดภัยสักทีนึง
คุณทัศนัยพาไปดูบรรยากาศเมื่อคืนแล้ว
ดิฉันจะพาไปดูบรรยากาศเช้าวันนี้บ้างค่ะคุณผู้ชม
ที่บริเวณหน้าสถาบันโรคไตภูมิราชนครินที่ถนนพญาไทเนี่ยนะคะ
ดูสิคะนี่คือนายเจษดาแย้มสบาย
เป็นเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับ

นำช่อดอกไม้เนี่ยมาวางไว้อะไรให้กับหมอกระต่ายนะคะ
ซึ่งคุณเจษดาบอกว่าตัวผมเป็นส่วนหนึ่ง
จากคนนับแสนแสนที่ต้องมาพิการจากอุบัติเหตุทางท้องถนน
ดังนั้นการมาวางดอกไม้ของผมในวันนี้เนี่ย
นอกจากจะไว้อาลัยหมอกระต่ายแล้ว
ยังเป็นการกระตุ้นเตือนคนใช้รถใช้ถนนทุกคนด้วยนะคะ
ให้มีจิตสำนึกของความรับผิดชอบร่วมกัน
แล้วคุณเจษฎาก็บอกว่าขอให้
ขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงต่าง
ทำให้ประชาชนที่ใช้ชีวิตบนท้องถนนทุกคน
ปลอดภัยมากขึ้นในการข้ามทางมาลาย
แล้วก็อยากให้มีความปลอดภัยด้านการจราจรมากขึ้น
ดังนั้นหวังว่าข่าวของหมอกระต่ายนี้จะเป็นแรงกระเพื่อม
ให้เกิดขึ้นในสังคมทุกคนแหละค่ะที่ใช้รถใช้ถนน
ถ้าเกิดว่าเราขับไปแล้วเห็นสัญลักษณ์อยู่ข้างหน้า
ว่าเป็นสีขาวทางม้าลาย
ไม่ว่าซ้ายขวาจะมีคนหรือไม่มีคน
อยากให้ชะลอจอดดูให้แน่ใจก่อนแล้วค่อยขับผ่านไปนะคะ
จุดเป็นไฟเขียวคนข้ามแล้วรถยังขับผ่านก็มี

เรื่องของคุณหมอกระต่ายกับเหตุการณ์แล้วก็คดีความนี้

โดยเฉพาะเย็นนี้ว่าทางด้านของเนรเอิร์ทกับพระพ่อนั้นจะศึกหรือเปล่านะครับ